เรื่องผีนางหลอดหรือว่าผียายหลอด
เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เฮียน

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีคนเคยเจอดีด้วยคุณผู้ชม
เล่าเรื่องเล่าเรื่องของยายหลอดหรือว่านางหลอดก่อนเนี่ยนะคะ
ซึ่งก่อนที่จะเสียชีวิตก่อนที่ยายหลอดจะเสียชีวิตเนี่ยนะ
คือหายตัวไปจากวงเล่าโคนต้นตะเคียนหลังวัดบ้านฉางที่ระยอง
ก็หายไปตั้งแต่สิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
ทีนี้ญาติก็ออกตามหาจนรู้ว่านางหลอดเนี่ยเมาเหล้า
แล้วก็ล้มหัวฟาดพื้นเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
ทีนี้ค่ะชาวบ้านเขาจะมาเส้นไหว้ที่ต้นตะเคียนที่ชาวบ้านที่เขามาเส้นไหว้ที่ต้นตะเคียนเนี่ยนะคะ
เขาก็จะมีสารเป็นสารเพียงตามีผ้าหลากสีมีชุดไทยโบราณ
ที่ชาวบ้านเขาเอามาแก้บนเจ้าแม่ตะเคียนพันอยู่รอบโคนต้น
แล้วใต้ต้นตะเคียนตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมจะเป็นที่สำหรับนั่งดื่มเหล้าของนางหลอด
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ได้รับการเปิดเผย
จากนายนครินตุ้มคำอายุ สามสิบ ปี กับนางสาวบังออนตุ้มคำอายุ สามสิบ ปี
ซึ่งบ้านเนี่ยอยู่ตรงข้ามตรงนี้เลยคุณผู้ชมอยู่ตรงข้ามต้นตะเคียน
เขาก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าเขาเจอดีเพราะอะไรรู้ไหม
ช่วงกลางดึกประมาณตีหนึ่งของคืนวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ก็ตอนที่นางสาวบังออนภรรยาของเขาเนี่ยเดินทางไปหาญาติที่อยู่ห่างจากบ้านตรงนี้ประมาณ ยี่สิบ เมตร
ทีนี้เวลาจะเดินทางไปบ้านญาติก็ต้องผ่านต้นตะเคียนตรงนี้ถูกไหมคะ ครับ
ปรากฏว่าเห็นเห็นว่านางหลอดเนี่ยสวมใส่ชุดสีขาว นั่งก้มหน้าก้มตาไม่พูดจาอยู่ที่โคนต้นตะเคียน
อันนั้นคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนานะ แต่อย่าลืมนะว่านางหลอดเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนา
ทีนี้พอเดินย้อนกลับมาก็จะกลับไปนอนก็ยังเห็นว่าเอ๊ะนางหลอดก็ยังนั่งอยู่ที่เดิมเนี่ย
ก็ยังไม่ไปไหนแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ทักหรอกค่ะเห็นว่ามันดึกมากแล้วอะมัน
ตีสองตีสามแล้วตอนนั้น จนสายของวันรุ่งขึ้นเพิ่งรู้ว่าเอ้า
เขาล่ำลือกันว่านางหลอดเนี่ยตายแล้วแล้วก็กำลังจะ ขึ้นเมนเผาเนี่ยค่ะ
โอ้โหภรรยารู้สึกขนลุกเลยแล้วเหตุการณ์ที่เราเจอเมื่อคืนล่ะ
สิ่งที่เราเห็นว่านางหลอดนั่งก้มหน้าสวมใส่ชุดขาวเอาคือใคร
ทีนี้พอสองสามีภรรยาบอกว่ามารู้ทีหลังแบบนี้
ไม่กล้าแล้วไม่กล้าจะไปนอนที่บ้าน

กับจุดที่เกิดเหตุคือใต้ต้นตะเคียนตรงนี้
ทีนี้ก็ขอไปนอนที่บ้านแม่ละกันเพราะว่ากลัว

เชื่อว่าวิญญาณนางหลอดเนี่ยน่าจะยังวนเวียน
อยู่ใต้ต้นตะเคียนแห่งนี้อยู่นะคะ
มันก็ไม่ได้มันก็ไม่มันก็ไม่รู้แล้วว่าเยหลอดตายแล้วอะ เออ มันไม่รู้ ทีนี้มันเดินกลับมา มันเดินกลับมายายหลอดก็ยังนั่งอยู่ ที่ต้นใต้

มันถึงรู้ว่ายายหลอดตาย อ่า เออ อ๋อ มันนอนอยู่บ้านหลังเนี้ย มันก็ไม่นอนละ มันไปนอนบ้านแม่เลย กลัวกลัววิญญาณ

ข้ามกับนี่เลยใช่ไหมหลังไหนชี้ไหน
นี่ค่ะนอกจากสองสามีภรรยาคู่นี้
เขาเล่าให้ฟังแบบไม่กล้านอนบ้านเพราะว่าหลอนแล้ว
เพื่อนของนางหล่อที่มาดื่มเหล้าด้วยกัน
มาตั้งวงด้วยกันเนี่ยเขาก็เคยได้ยินนะ
ได้ยินเสียงนางหลอดไปยืนเรียกที่หน้าห้องตอนดึก

ทั้งที่นางหลอดเสียชีวิตไปตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนแล้ว
คือช่วง เจ็ดแปด วันที่ผ่านมา
เพื่อนนางหลอดบอกว่าก็เคยได้ยินเหมือนกัน
ต้องรีบปิดบ้านปิดห้องนอนตั้งแต่หัวค่ำ
เพราะว่าไม่มีใครอยากเจอวิญญาณนางหลอด
เหมือนอย่างที่สองสามีภรรยาคู่นี้เขาเจอนะคะ ครับ